ยกร่องปลูกแตงกวาขายสร้างรายได้ระหว่างรอผลผลิตจากต้นยาง
มันยกร่อง ฟักทองแตงกวา ใช่มันยก แตงยกร่อง
นี่คือสวนยางพารานะคะอยู่ในพื้นที่บ้านเกาะแต้วหมู่หกตำบลเกาะแต้วอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาค่ะ
เขาใช้พื้นที่ว่างระหว่างแถวช่องว่างสวนยางที่มีระยะห่างระหว่างแถวหกเมตร
ยกร่องปลูกแตงกวาตามแนวยาวของพื้นที่ได้สองร่อง
สำหรับการปลูกเนี่ยนะคะเขาบอกว่าใช้ปุ๋ยคอกรองก้นหลุมก่อนปลูก
แล้วก็ให้น้ำบำรุงต้นสม่ำเสมอเพราะว่าแตงชอบน้ำถูกครับ
รวมทั้งใช้สารชีวพันธุ์ในการป้องกันโรคแมลงศัตรูนะคะ
แล้วก็พอหลังจากปลูกได้สามสิบวันแตงกวาจะเริ่มให้ผลผลิต
เก็บเกี่ยวได้เอาไปบริโภคเอาไปขายได้
แล้วก็สามารถเก็บผลผลิตต่อเนื่องได้ทุกวันเป็นเวลานานกว่าหนึ่งเดือน

ดีตรงนี้แหละค่ะแล้วเขาก็จะเก็บแตงกวาในช่วงเช้านะคะ

ได้ผลผลิตไม่น้อยกว่าแปดสิบกิโลกรัมต่อวัน
เยอะนะเนี่ย แตงเขาดิ เยอะมากเลยนะคะ
ใช่แล้วโอแตงเขาแบบสวยเลยอะ
พอเก็บมาแล้วก็จะมาล้างทำความสะอาด
และบรรจุใส่ถุงถุงละสิบกิโลกรัม
แล้วก็ส่งให้กับแม่ค้าพ่อค้าขายปลีกกิโลกรัมละสิบห้าบาท อะ
สร้างรายได้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน บาทต่อวัน

ดีมากสำหรับใครที่สนใจอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม

จริงเราเห็นกันหลายอย่างแล้วสำหรับคนที่ใช้ช่องว่างของสวนยาง
ระหว่างที่รอยางเนี่ยนะปลูกพืชผักชนิดอื่น
ไม่ว่าจะเป็นเห็ดเองปลูกเนี่ยแตงกวาแล้วปลูกมันอะไรอย่างนี้เยอะมาก
แต่ต้องศึกษาก่อนว่าสามารถปลูกอะไรได้ในช่วงไหนยังไงบ้าง
ก็ต้องศึกษาให้ดีก็เหมือนเป็นเกษตรแบบผสมผสาน
นะไม่ปล่อยให้พื้นที่ว่างมันว่างเปล่า
ประโยชน์กับทุกจุดทุกที่ให้สร้างเงินได้